คุณผู้ชมคะสำหรับคอมวยต้องดูเรื่องนี้ค่ะ
สำหรับการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อวานนี้ก็ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งใช่ไหมคะ
มีคู่เอกก็คือเป็นการพบกันระหว่างมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ฝ่ายแดง
กับซ้ายมงคลฟอร์ดพยักษ์แดนเหนือฝ่ายน้ำเงิน ครับ
คือประเด็นมันเป็นเรื่องของการล้มมวยพี่บุ๊ค ยังไงฮะ
เขายอมรับด้วยว่าล้มมวยคือฝ่ายที่ชนะก็คือมหามงคลนะคะ
เขาชนะคะแนนก็ได้รับเงินอัดฉีดไปห้าหมื่นบาท
แต่คนที่เขาเป็นคอมวยคนที่เขาดูมวยบ่อยเขาบอกว่าเอ๊ะ
ฝ่ายที่แพ้เนี่ยดูเหมือนต่อยไม่เต็มที่หรือเปล่า
ฝ่ายผู้แพ้อย่างซ้ายมงคลเนี่ยค่ะเลยถูกสจโต้งปราจี
และทีมงานเรียกไปคุย ผิดฟอร์มไปเยอะมาก
ก็ถูกปล่อยตัวออกมานะคะตอนแรกสายมงคลยืนยันว่าเต็มที่แล้ว
วต่อยเต็มที่แล้วไม่มีอะไรเลย
สุทธิ์ใจล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนค่ะ
ครับ วันนี้เขาบอกชกปิดฟอร์มเพราะอะไร นี่ก็ออกจากห้องแต่ว่าคิดว่าเราต่อยเต็มที่ป่ะ เต็มที่ใช่ไหม แต่ว่าเห็นเข้าห้องสอบสวนก็ เต็มที่ครับ
คิดว่าเป็นเพราะอะไร แพ้ลูกเหยียบตัดขาครับ แพ้ลูกอะไรนะ ลูกเหยียบเหลี่ยมตัดขาครับ เหยียบตัดขา เนี่ยค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชมคะอันนี้คือหลังจากที่ถูกเรียกไปคุยครั้งแรก
สายมงคลก็ยืนยันว่าต่อยเต็มที่แล้ว
บริสุทธิ์ใจไม่มีการล้มมวยแน่นอน

ใช่พี่บุ๊คและต้องดูตรงนี้ค่ะ
มีคลิปของซ้ายมงคลยอมรับสารภาพว่าล้มมวยจริง

ได้รับค่าจ้างล้มมวยเนี่ยสองแสนบาท
เซียนมวยต่อเต่าแถวปากน้ำ

มีการเปิดเผยจากทีมงานและสจโต้งปราจีนว่า
เหมือนกับเนี่ยพวกพี่อัดฉีดไปเยอะสามแสนสี่แสน

เพราะว่าซ้ายมงคลเปิดเผยอีกว่ามีเซียนมอม้า
ที่ขอนแก่นจ้างล้มมวยอีกตั้งห้าแสน

พี่ชายถูกจับเป็นตัวประกันเลย

ทำไมมึงไม่กลับใจ พี่อาชีพไปสามสี่แสน

คุณผู้ชมค่ะพี่บุ๊ค

ทีนี้ค่ะเดชเพชรศรีทองฟาร์มผู้ดูแลซ้ายมงคล

บอกว่าเซียนต่อเต่าก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
หลานก็เอามาฝากซ้อมที่ค่ายไม่น่าทำกันแบบนี้

ไปเจอที่กองปราบได้เลย

เขาก็บอกว่าไม่ยอมนะคะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ดังนั้นคนที่ถูกพาดพิงถึงว่ามีการจ้างล้มมวยถ้า

ก็ไปเคลียร์กันไปคุยกันไปพบตำรวจนะคะ
นี่มันสะเทือนวงการมวยจริงนะคุณผู้ชมฮะ